คนที่ไปดำน้ำแล้วเขามีความสุขกันหน่อยดีกว่า
เอออยากไปใช่ไหม
ไปเจอภาพประทับใจคุณผู้ชมไปเจอฝูงโลมา
สามสิบกว่าตัวไหว้โชว์อยู่ข้างเรือ

เป็นโลมาปากขวด
นี่ใส่ชูชีพกันครบเลยถ่ายเรื่อง
นี่นี่นี่ให้ดูภาพนี้

ใช่คุณคือโลมาบางทีมันไม่ใช่ว่าจะเจอทุกทริปนะ
มันเป็นจังหวะจริงที่เกิดโลมาอารมณ์ดีแล้วก็มา

มันคือที่สุดแล้วว่าถ้าเกิดไปแล้วเจอ เออ คนที่ไปนั้นมีทั้ง ต้องใช้โชคลาภด้วยนะ จริงคุณ
คนไทยแล้วก็ต่างชาติลงเรือจากท่ามเรือบ้านทัพละมุนะฮะที่อำเภอท้ายเหมืองที่พังงา
ต้องการจะไปที่หมู่เกาะซีมิลันแหละแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะฮะ

ระยะทางเหลืออีกสักประมาณหกเจ็ดไมล์ทะเลก่อนถึงเกาะ

มาโผล่ไหว้อยู่ข้างหน้าข้าง
โอ้โหทุกคนก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยนะครับ
ฝูงโลมาไหว้วนเวียนเล่นน้ำคุณผู้ชม
แล้วก็หายไปทางเกาะตาชัยนะฮะ
โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันนะฮะ
ก็เพราะว่าเขาปิดเกาะให้ธรรมชาติมันฟื้นคืนกลับมาห้าเดือน
ทำให้มีสัตว์ทะเลมันมาหากินอยู่แล้วก็อุดมสมบูรณ์
น้ำก็ใสเป็นสีฟ้าแบบใสมาก
แล้วก็โลมาเนี่ยมาไหว้ให้เห็นแบบนี้นะครับน่าไปมากนะโอ้น่าไปจังเลย
จริงไปเรานัดกันไปดีกว่าค่ะอ่านข่าวกลางน้ำดีไหม
จากโลมาดิฉันจะพาไปดูสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นหน่อยค่ะ
ฉลามวานแต่อันนี้เป็นคลิปน่ารักแห่งความประทับใจ

จนแบบคือรัดแน่นมากจนบาดเจ็บเลยค่ะ

แล้วทีนี้เนี่ยมีคนถ่ายคลิปไว้ได้คือ
เขาก็บอกว่านี่คือวินาทีช่วยชีวิตน้องฉลามวานครั้งแรกเลย
เขาบอกเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาที่ต้องต่อสู้กับแรงของน้องฉลามวาน
น้องตัวหนักมากเหนื่อยแต่สุขใจ
น้องโดนเชือกมัดติดไว้ที่หางแล้วไหว้มาบริเวณแท่นที่พักอาศัย
เราก็ลุ้นกันให้น้องไหว้เข้ามาใกล้กว่านี้ใกล้อีกนิด
ใกล้แท่นจะได้จับเชือกได้
พอจับได้ก็ช่วยกันดึงตัวน้องให้พ้นน้ำ
แล้วก็ช่วยแก้เชือกที่มันผูกติดหางน้องจนบาดเจ็บอยู่
แล้วก็ปล่อยน้องให้เป็นอิสระได้ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

หลายคนชื่นชมเยอะมากเพราะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
คลื่นลมแรงจริงคลื่นที่ซัดมากลางทะเลเนี่ยมัน
แล้วไหนจะต้องสู้กับแรงของฉลามวานอีกค่ะ
ต้องบอกว่า หกเจ็ด คนที่เขาช่วยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะสุดยอดมากประทับใจจริงๆ
โอ้ โห
ก็เป็นภาพความประทับใจนำมาฝากกันนะฮะ